มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
มีชาวเมียนมาร์คนนึงเขาเคยจำคุกต้องโทษในคดีฆ่าข่มขืนเด็ก
แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วปรากฏว่าล่าสุดในพื้นที่มีเด็กหญิงวัยห้าขวบ
คมขืนแล้วก็ฆ่าจนเสียชีวิต
ชาวบ้านเขาก็เลยสงสัยกันว่าน่าจะเป็นคนเดิมนี่แหละที่ก่อเหตุ
รุมประชาธรรมกันสน่วมเลยนะคะแต่ว่าคดีนี้ไม่พลิกล็อกค่ะ
ตำรวจสอบเค้นแล้วเขายอมรับว่าเขาเป็นคนทำจริง
ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพแม่สอดนะคะได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
พบศพเด็กหลังบ่อขยะริมคลองชลประธานก็เลยเข้าไปตรวจสอบค่ะ
อยู่ในซอยศูนย์ส่งเสริมกีฬามวยไทยชุมชนอิสลามที่ถนนสายแม่สอดแม่ตาวนะคะ
ในที่เกิดเหตุอย่างที่คุณผู้ชมเห็นประชาชนอยู่กันเยอะเลยค่ะ
ทั้งคนไทยคนเมียนมานะคะมุงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ด้วย
ทางฝั่งมุงก็มุงกันไปแต่อีกฝั่งนึงค่ะเขารุมกันอยู่
เป็นการรุมประชาธรรมชาวเมียนมานะคะทราบชื่อภายหลังชื่อว่านายซาริมอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
รุมประชาธรรมกันเป็นเพราะว่าคนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะอยู่บริเวณสถานที่พบศพ
ตำรวจเห็นแบบนั้นจริงไม่จริงไม่รู้ต้องเข้าไปแยกก่อนนะคะ
ก็แยกตัวนายซาริมออกมาแล้วก็นำตัวไปไว้ในที่ปลอดภัย
ศพเนี่ยเป็นเด็กหญิงเมียนมาอายุห้าขวบนะคะชื่อเด็กหญิงซู
สภาพถูกทิ้งอยู่ในพงไม้ถูกมัดแขนขาแล้วก็ยัดใส่ถุงพลาสติกสีฟ้าขาวค่ะ
เรื่องต้นตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสามคน
หนึ่งในนั้นคือนายซาริมนะคะที่ถูกชาวบ้านรุมประชาธรรม
แล้วก็มีนายโซพี่ชายของนายซาริมแล้วก็พ่อของเด็กหญิงซูค่ะ
ตำรวจคุมตัวสามคนไปสอบสวนนะคะ
นายโรฟิกชาวบ้านระแวกดังกล่าวบอกว่า
เด็กที่เสียชีวิตเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ช่วงทุ่มนึงเมื่อคืนนี้แล้วค่ะ
แล้วก่อนเด็กหายมีคนเห็นว่าไปกับพ่อแต่ตอนกลับพ่อกลับมาคนเดียว
แล้วก็เห็นว่านายซาริมกับพี่ชายอยู่ด้วยกันแล้วมีคนเห็นว่าอุ้มเด็กด้วย
ก็เลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยสามคนที่ตำรวจต้องสอบปากคำนะคะ
อย่างที่บอกว่านายซาริมคนนี้เคยถูกจำคุกคดีฆ่าข่มขืนเด็ก
พอออกจากคุกมาก็ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของผู้ตายเนี่ยค่ะได้สี่เดือน
พอถูกเค้นสอบอย่างหนักกว่าสามชั่วโมงสุดท้ายนายซาริมยอมรับสารภาพค่ะว่า
เขาเป็นคนฆ่าเด็กหญิงซูจนเสียชีวิตเอง
เขาเล่าว่าชวนเด็กหญิงซูออกไปเดินเล่นแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศเพราะว่าเสพยาเสพติด
พอเด็กเผลอเลยลากเข้าไปในป่ารกห่างจากบ้านเด็กประมาณห้าร้อยเมตรแล้วพยายามข่มขืน
ขัดขืนก็เลยบีบคอเด็กจนเด็กแน่นิ่งและเสียชีวิต
พอรู้ว่าเด็กตายก็เลยเอาเชือกฟางมามัดมือไขว้หลังเอาเถาวันมัดขาสองข้าง
แล้วก็เอาศพไปทิ้งในพงไม้กลับมาที่บ้านกลับมานอนนะคะ
รุ่งเช้าทำทีออกไปช่วยตามหาเด็กที่หายไป
แต่สุดท้ายก็ถูกชาวบ้านรุมประชาธรรมแล้วก็ถูกตำรวจจับได้เนี่ยแหละค่ะ